เขียนข่าวแล้วก็พาดหัวไว้ว่าสากพิฆาต
ใช่ค่ะนี่ไม่รู้ว่าจะอ่านข่าวนี้อารมณ์ไหนดีนะคุณผู้ชม
แต่คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปด่าทอพ่อแม่
ทีนี้ฝ่ายผู้หญิงเขาทนไม่ได้ที่ผู้ชายมาด่าแบบนี้
ผู้หญิงก็มีการให้ผู้ชายออกมาเจอ
แต่สุดท้ายจริงค่ะผู้หญิงเขามีสากพิฆาต

มึงพูดกูทุกคำพูดของมึงกูอัดคลิปเสียงไว้แล้ว กูอัดคลิปเสียง มึง นี่แหละ ทำแค่ลูกค้าพี่แก้มจ้ะ เดี๋ยวมันมีเรื่อง นู่นนี่นั่นพี่พี่แก้มต้อง เข้าใจพี่แก้ม ตำรวจ แต่ ผมไม่ ได้พูดครับ มึงไม่ได้พูดกูมีคลิปเสียงมึงด่าพ่อล่อแม่กู
มึงพูดว่าไง รวยมึงรวย มึงรวยเหรอ ฮะ
มึงอย่า ด่าพ่อล่อแม่คนอื่นมึงอย่าทำนิสัยแบบนี้
มึงเป็นผู้ชายป่ะ ฮะ มึงเป็นผู้ชาย ป่ะ มึงกลับขอโทษท่านกู แล้วมึงจะว่าหน้า เขา
ฮะแล้วมึงอย่าดูถูกผู้หญิง

โอ้โหนี่คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะ
ว่าในคลิปในเหตุการณ์เนี้ยคือสามฝั่งหนึ่งสาม
ผู้หญิงนะคะสามคนหนึ่งคือผู้ชายคนนี้หนึ่งคน
เอามาโพสต์เขามีข้อความเขียนเอาไว้ด้วย
บอกว่าหลังไมค์ส่งมาว่าจะไม่ลงแต่นะศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิง
จะมาเหยียบย่ำหรือมาด่าทอยันพ่อแม่ก็ไม่ใช่อะ
ใครเป็นญาตินี่น่าอายฉิบเขาเขียนแบบนี้
เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายเสื้อน้ำเงินที่ผมยาว
แล้วก็เนี่ยกำลังยกมือไหว้อยู่เนี่ยนะคะ
ก่อนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยคือผู้ชายคนนี้เขาโทรมาด่าผู้หญิง
แล้วก็กลายเป็นว่าผู้ชายอวดรวยว่ามีเงิน
ด่าผู้หญิงด้วยถ้อยคำหยาบแล้วภาษาบ้านบ้านเขาก็บอกว่าด่าพ่อล่อแม่น่ะ
ทีนี้เพื่อนของคนที่โดนด่าน่ะเขาก็โทรมามาล่อให้ผู้ชายออกมาหา
แล้วในคลิปนี้อย่างที่บอกค่ะผู้หญิงสามคนคนหนึ่งถ่ายคลิป
คนหนึ่งคือคนที่ถือสากแล้วก็ชี้หน้าผู้ชายอยู่
อีกคนนึงเนี่ยคอยห้ามอยู่ฝ่ายหญิงก็ถามแหละว่ามาด่าพ่อแม่เขาทำไม
อัดคลิปเสียงเอาไว้ฝ่ายชายก็ปฏิเสธอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ด่าพ่อแม่ด่าบุพการีฉัน ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยนะ
ก็มีลงไม้ลงมือเพราะว่าฝ่ายหญิงเขาโมโห
ตีหัวไปที่หัวฝ่ายชายฝ่ายชายก็ขอโทษ
แล้วก็ก้มกราบนะคะซึ่งเขาใช้สากเนี่ยตีไปสองครั้ง
คือคงหัวโนนั่นแหละค่ะแล้วฝ่ายหญิงก็ไล่ขึ้นรถบรรทุก
ฝ่ายหญิงบอกนะบอกว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดจะกลับมาเหยียบที่นี่อีก
เพราะว่าตอนนี้ถ่ายทะเบียนรถบริษัทไว้แล้วแล้วอนาคตเนี่ย
หน้าที่การงานอะจบแน่พอคลิปนี้มันโพสต์ออกไปเนี่ย
คือมันก็หลายคอมเมนต์นะบางคนก็บอกว่าอุ้ย
นี่คือแค่สากเนี่ยไหว้ขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเป็นมีดเป็นปืนเนี่ย
ขนาดไหนพ่อคุณบางคนก็บอกว่าโอ้เนี่ย
สมควรแล้วเพราะว่าไปด่าเขาก่อนคือมันหลายคอมเมนต์นะ
บางคนบอกว่าทุกอย่างอย่าให้มันจบที่ความรุนแรงเลย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีการโกรธการแค้นอะไรกันอีกหรือเปล่านะ

อันนี้ก็เป็นประเด็นในโลกโซเชียลนะคะ